พ่อแรมจากไปฝันวันละฝันฝันถึงพ่อบ้างไหม
ทั้งพ่อทั้งลูกเลยไม่ฝันด้วย

มีเลยเขาไปอย่างสบายมาก
คงจะอยู่ ชั้นสูงสุดอะ อืม คุณ
คุณแม่กับคุณพ่อนี่พบรักกันมากี่ปีแล้วครับผม ไว้ เจอกัน ตอนแต่งงานวันปี
คุณแม่ อืม แล้วไปเจอกันที่ไหนครับคุณแม่ การบินไทย

เมายา

เราเป็นแอร์
ก็เจอกันบ่อยๆอะ อืม คุณ

เรียบร้อย เจ้าระเบียบ อืม

อ๋อครับ คุณพ่อ คุณพ่อจากไปแล้วคิดถึงไหม? มีอะไร
ยังไม่คิดถึงอะ มันเพิ่งมันเหมือนเขายังอยู่อะ
เพราะมันกระทันหันเกินไป ก็ไม่นึกว่าเขาจะไปเร็ว
แต่เขาเจ้าระเบียบนะ อืม ที่วางอะไรไว้
ถ้าไปย้ายที่ก็ไม่ได้โกรธ
เป็นคน อะไรอะ เป็นคนดีอะว่างั้นเถอะ แต่
แม่ก็ไม่นึกเลยนะเนี่ย ทั้งคู่เลยทั้งพ่อ ทั้งพ่อทั้งลูกไปเร็วมาก
คุณแม่จะจะอยู่ที่บ้านที่เชียงใหม่ต่อหรือว่าจะไปอยู่ที่สมุทรปราการนะครับคุณแม่
ยังไม่ทราบค่ะยังตัดสินใจกันอยู่
แล้วย้ายไปอยู่กรุงเทพมันก็ เรื่องมากนะไม่ ไม่ใช่ย่อยๆนะ อืม
การย้ายบ้านเนี่ย แม่ก็แก่แล้วมัน ทำอะไรไม่คล่องแล้ว อืม
ย้ายบ้านยุ่งนะ ต้อง โอ้โห ตอนที่แม่ย้ายจาก กรุงเทพมาอยู่นี่อะ โอ้โห ใช่ อืม
ตอนนั้นยังยาวยัง ยังละอ่อนอยู่ ก็ไม่ค่อยเดือดไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
แทบจะเพ้อใจตอนนี้เหนื่อยมากๆ
ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี แต่แม่เป็นคนไม่กลัวผีนะ
แต่กลัวคนมากกว่า อืม ทั้งโอทั้งคุณพ่อนี่ไม่มาเยี่ยมเลย
ไม่มาเลย โอ้เขาไม่มาแต่พ่อเขาก็ไป
ต้องไปรับ รับกรรมก่อน

บาป เขาน้อยมากแม่บาปเยอะ น่าจะ

ครับ ขาวสูง

พวกเราแอร์เรายังล้อกระเช้าเขาให้เขาอาย อ๋อ

ข้างล่างใส่บนเครื่องบินรอได้ไง ทำงาน อ๋อครับ ครับ
ใช้เวลาคบกันนานไหมก่อนที่จะแต่งงานนะคุณแม่
จำไม่ได้หรอกก็นานพอสมควร

แต่เขาเป็นคนเรียบร้อย
ตอนที่ยัง ยังไม่แต่งงานเขาไม่กิน เหล้าไม่สูบบุหรี่
เออตายเพื่อนอีกคนหนึ่งไม่ได้บอก
เพื่อนการบินไทยนั่นก็เสียไปแล้ว อื
เมียเขายังอยู่ ครับ
ผู้ชายตายก่อนผู้หญิงเนาะ